คุณผู้ชมคะมีหลายครั้งหลายครานะคะ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นอกจากจะเพื่อไปเยี่ยมเยี่ยนราษฎรแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งก็คือเพื่ออนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้
ซึ่งวัฒนธรรมและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือการแสดงพื้นบ้านที่เรียกว่ามโนรานะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้ผ่านครูมโนราคนนี้กันค่ะ
แม้จะผ่านมานานเกือบ สี่สิบ ปี
แต่นายเฉลิมแก้วพิมพ์ในวัย เจ็ดสิบหก ปี
ศิลปินพื้นบ้านมโนราชาวจังหวัดปัตตานี
ยังคงจดจำเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เป็นอย่างดี
เพราะเป็นวันที่ได้แสดงมโนรา
หน้าพระพักษ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นครั้งแรกในชีวิต
นายเฉลิมเป็นชาวอำเภอหนองจิก
ที่ชอบรำมโนรามาตั้งแต่อายุสิบขวบ
จากการได้เห็นมโนราเดินโรงออกไปร่ายรำแสดงตามหมู่บ้าน
จึงขอฝึกเรียนจนกลายเป็นครูสอนและเปิดคณะมโนราของตัวเอง
ใช้ชื่อว่าเฉลิมประพารับงานแสดงตามที่ต่าง
ควบคู่กับการทำงานเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
กระทั่งวันหนึ่งได้รับจดหมายให้ไปร่วมรำถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินยังวัดช้างให้ในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ
พร้อมกับมโนราอีกสองคน คือมโนราเสี่ยงพุทธยอด และมโนราไล่นิ่มนวล
นายเฉลิมเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่า พื้นที่ในวัดช้างให้เต็มไปด้วยประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
แม้อากาศจะร้อน แต่ทุกคนกลับรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ
วงดนตรีก็พากันบันเลงไปตามท่วงทำนอง
พร้อมกับมโนราทั้งสามคนที่เริ่มร่ายรำไปตามท่าของตัวเอง

พ่อก็บอกพระองค์เสด็จแล้วในหลวงเสด็จแล้วก็ปั๊บปั๊บปงถึงก็กระรำเลยลูกพระองค์ถึงมาพอดี
ชาวบ้าน นึกจะรำก็รำ ไม่ไม่ได้กำหนดท่าไม่ได้ซ้อมเลยไม่ไม่
พ่อปู่อยู่มอ มโนราอยู่สงขลา มโนราเสี่ยงอยู่หน้าวัดช้างให้
ท่านถามว่า รำอะไรบอกรำมโนรา รำได้ทั้งแก่ทั้งหนุ่มนะ
บอกรำรำได้ครับเด็กก็รำได้งั้นพระเทพรำได้
พระองค์ว่างั้นบอกรำได้ครับ
การรำของมโนราทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสนพระไทยจนรับสั่งสอบถามถึงการแสดง
และเครื่องดนตรีที่นำมาประกอบ ถือเป็นการจุดประกาย
และสร้างแรงบันดาลใจต่อการสืบสารศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้

พอพระองค์ลุกขึ้นยืน ถ้าพระองค์นั่ง โอ้เข้าไปใกล้ไม่ได้

ยิ้มพยักหน้า
มีใครสักกี่คนที่มีวาสนา

เขาสัมผัสอะไรนี่ปู่

สายพระเนตรที่พระองค์มอง
มองมามีแต่ความเมตตาปรานีลูก

และเจริญยิ่งยืนนานเลยลูก

แต่ทุกวันนี้ยังคงถ่ายทอดความรู้

เพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน
ตามที่เคยให้คำมั่นไว้กับพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

การแสดงพื้นบ้านของภาคใต้
ไม่ให้สูญหายไปไหน

ให้ได้นานแค่นั้นแหละ

ปู่ไม่มีชีวิตแล้ว
รำจนตายนั่นแหละลูก
ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัสแล้วเราก็ต้องรับ
จุดธูปเทียนใส่กันมาก
กันครูกราบคุณครูเออลงสามครา
แล้วไหว้เทพจุติจากทวันแม่เอ้
จากแต่จันดาวดึงสาแม่นะ
แล้วแม่ถือกำเนิดลูกเกิดมา
คือแม่ศรีมาลานะองค์สำคัญ